จะพาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งสัตว์เหมือนกันนะ

ลองดูแล้วกันว่าสัตว์ที่ว่านี้มันคืออะไร

ไปไรแง่ไปไรแง่แอะแอะไปไรแง่ไปไรแง่แอะ แอะมาไปไรแง่ละมาไปไรแง่ ไรแง่ไปไรแง่เออ เออเอออันนี้ไม่ต้อง ไปไล่ก็ได้นะคะคุณ

นี่ค่ะยืนเด่นเป็นสง่านะ
เขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์เป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของยะโสธรเลยล่ะ

เพราะว่ามันมีสัตว์ใหญ่เขาเอิ้นว่าแย่
เออฟังแค่นั้นก็รู้เรื่องแล้วครับ แย่นะ

อยู่ที่อำเภอไทยเจริญจังหวัดยโสธรคุณผู้ชม
เขาเปิดตัวรูปปั้นแย้ขนาดกว่าสิบแปดเมตรนะความยาวมัน
กว้างสี่เมตรสูงอีกสามเมตรอะค่ะ ครับ
อยู่ริมถนนวารีราชเดชอยู่ใกล้กับหมู่บ้าน
เส้นทางระหว่างอำเภอกุฎชุมไปอำเภอเริงนกทาจังหวัดยะโสธรนั่นแหละ
คือมีการว่าจ้างช่างให้มาก่อสร้าง
แล้วก็ปั้นเป็นตัวแย้ขนาดนี้ขึ้นมา

เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กปั้นขึ้นรูปแบบนี้พร้อมกับใช้ปูนซีเมนอะนะ
โบกทับปั้นออกมาสวยงามเหมือนกันนะดูเหมือนเหมือนกันนะ
ลายเนี่ยเหมือนมากเลยนะคะ
ลงสีแบบ สีไปเหมือนจริงเดียว

สร้อยคออ๋อนี่สร้อยคอทองคำเหรอครับ

ดูแล้วน่าจะเป็นเครื่องมงคลสักอย่างนะ

วันหลังเนี่ยอาจจะต้องไปแวะแล้วเพราะว่าเขาถือว่า

ตามชื่อหมู่บ้านเขาให้เป็นจุดเช็คอิน
เผื่อนักท่องเที่ยวอยากจะมาท่องเที่ยวที่นี่เป็นหมู่บ้านนวัดวิถีเห็นไหม
บ้านท่องเที่ยวชุมชนเขาแบบนี้ค่ะไปถ่ายภาพกันเลย
เขาก็ยังส่งเสริมแล้วก็ สนับสนุนตลาดในชุมชนด้วยเนี่ยค่ะ อะไรโอ้
หยุดเลย หยุดเลย โอ้ โอ้โ ฮ นี่ ๆ อื้อ ฮือ หยุดดูสักแป๊บหนึ่งนะคะก็จะดี ฮะ หยุดอะไร
หยุดดูเสื้อเหรอคะ เออมันดูแล้วสวยจริงๆเลยนะ
เสื้อตัวนี้ดีนะ ดีน่าจะซื้อหาไว้
เสื้อสวยเนอะเสื้อสีขาว ครับ
มีนอกจากเสื้ออย่างอื่นด้วยนะคุณผู้ชม มีอะไรอีก
สินค้าโอท็อปพื้นบ้านนี่น้องๆ หนูๆเขาก็มาต้อนรับอ๋อ

ดีครับ เนี่ยครับดีมากเลยครับ ค่ะ

ไปดูแย้ ไปดูแย้นะเออถ่ายรูปกับแย้

เป็นชุมชนนวัดวิถีที่เราน่าไปเที่ยวกันด้วย